เอาละมีความคืบหน้าของลุงทวีเชื้อเสือด้วยนะฮะ

แกพิการนะแต่ว่าปรากฏว่าโดนป้ายยา
แล้วก็ทำให้ลอตเตอรี่หายไปทั้งชุดเลย

โดยขโมยเงินหายหมดนะครับ
ซึ่งก็เป็นที่น่าสงสารน่าเวทนาอย่างมาก
ช่วงดึกที่ผ่านมานะครับตำรวจชนะสงครามได้ควบคุมตัว
หญิงสาวที่ไปลักทรัพย์พ่อค้าลอตเตอรี่พิการรายนี้แล้วนะครับ

สารภาพว่าไม่ได้ป้ายยาให้มึนงง
แต่เขาบอกว่าเขาสนิทกับสนิทกับคุณลุงเป็นอย่างดี
สนิทกันอยู่แล้วเพราะว่าขายบริการทางเพศให้พ่อค้าลอตเตอรี่ฮะ

จากกรณีที่นายทวีเชื้อเสืออายุ หกสิบสี่ ปี ที่พิการแขนและขาทั้งสองข้าง

แจ้งความกับตำรวจนครบาลชนะสงครามว่าโดนหญิงสาวป้ายยาจนมึนงง
ชิงทรัพย์เงินสดและก็ลอตเตอรี่ประมาณ สี่หมื่น บาท

ช่วงดึกที่ผ่านมาตำรวจชนะสงครามคุมตัวนางเอ

พ่อค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลพิการรายนี้
มาสอบสวนที่สถานีหลังจากไล่ภาพกล้องวงจรปิด
แล้วก็รู้ได้ว่าเป็นนางเอแน่นอน
นานกว่า สาม ปีแล้ว ผ่านอาชีพรับจ้างนวดแผนไทย
และขายบริการทางเพศเป็นอาชีพเสริม

นัดเจอกันเดือนละประมาณ สองถึงสาม ครั้ง
มาพบกันที่โรงแรมย่านบางลำพู

ได้รับค่าตอบแทนครั้งละ ห้าร้อยถึงแปดร้อย บาท
วันเกิดเหตุนี่นัดเจอกันตามปกติ

จากนั้นนายทวีมีอาการเหมือนความดันโลหิตสูง
ได้หาโอกาสนี้ก็เลยนำเอากระเป๋า

หนีขึ้นรถแท็กซี่หนีกลับไปยังสมุทรปราการ
ซึ่งในนั้นมีเงินสดอยู่ประมาณ แปดพัน บาท

ไม่ใช่ลอตเตอรี่จำนวนมากอย่างที่กล่าวอ้าง
ส่วนอาการป่วยเป็นโรคเอดนั้นขณะนี้อยู่ระยะ สาม

ก่อนที่จะมารับอาชีพเสริมขายบริการ

เบื้องต้นเจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาลักทรัพย์และรับของโจร
ก่อนจะนำตัวนางเอดำเนินคดีต่อไป
ส่วนนายทวีหลังจากได้ทรัพย์สินคืนจากตำรวจ

แต่บ่นว่าคงต้องนำเงินที่ได้คืนมา
ไปหาหมอเพื่อตรวจเลือดโดยด่วนต่อไปครับ